คุณผู้ชมคะพูดถึงเรือหลวงลำแรกที่ทันสมัยที่สุดของไทย
ก็คือเรือหลวงจันทระนั่นเอง
ซึ่งทหารเรือก็ใช้สำรวจแผนที่ทางทะเลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
และนอกจากนั้นนะคะที่สำคัญเลยในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย
ประทับเมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนิน

รวมถึงเยี่ยมรัศดรตามหัวเมืองชายทะเลถึง ยี่สิบสาม ครั้งนะคะ
ทำความรู้จักกับเรือหลวงลำนี้พร้อมๆกันจากรายงานค่ะ
เรือหลวงจันทระประจำการมาตั้งแต่ปี สองพัน
ต่อขึ้นมาพิเศษสำหรับสำรวจทางสมุทรศาสตร์
และเป็นพระราชภาษณะของพระมหากษัตริย์
และพระบรมวงศ์ถึง ยี่สิบสาม ครั้ง
เรือจันทระเนี่ยเนื่องจากมีขีดความสามารถ

หรือห้องที่จะทรงงานต่างๆก็ตาม
มันพอเพียงแล้วก็ข้าราชบริพารที่ตามเสด็จไปเนี่ย
ก็สามารถที่จะพอที่จะมีห้องพักรองรับได้
เนื่องจากเป็นเรือที่สำรวจทางด้านสมุทรศาสตร์
อย่างครั้งที่รับพระเจ้ากรุงเดนมาร์กก็ตามนะ

ในของส่วนพระองค์ในเรื่องของการที่จะไปทอดพระเนตร
เส้นทางหรือการใช้ประโยชน์จากทะเล

แถวตั้งแต่หัวหินข้ามมาฝั่งสัตหีบก็ตาม

แล้วก็ดูเยี่ยมประชาชนในพื้นที่ที่อยู่กลางเกาะแก่งต่างๆ
เสด็จพระราชดำเนินประทับเรือหลวงจันทระแต่ละครั้ง

แล้วสนพระทัยว่าเขานำเรือกันอย่างไรดูแลเรือกันอย่างไร
นี่คือพระราชอันนี้ผมผมไม่ทันนะฮะ
แต่ว่าคนรุ่นเก่าได้เล่าเรื่องให้เราฟังว่า
แล้วก็มีบันทึกในจอมทัพไทยกับราชนาวีว่าท่าน
พระองค์ท่านเนี่ยมีความสนพระทัยแล้วก็ติดตามเรื่องนี้
พระราชหัตถเลขาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
ภายในห้องทรงพระสำราญเรือหลวงจันทระ
นอกจากจะแสดงถึงพระเมตตาอันเปี่ยมล้น
ที่ได้พระราชทานไว้ทหารเรือแล้ว

ให้คนไทยได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ

มหาภูมิพลอดุลยเดชและพระบรมวงศ์
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน